พระเอกสุดหล่อของเราน้องกระทิงขุนนรงค์แล้วก็แซคนั่นเองค่ะ
ก่อนหน้านี้เราให้ดูเบื้องหลังกันไปแล้ววับแวมนะฮะ
สองคนนี้มีแง่มุมที่สนิทสนิทวันนี้เจาะลึกลงไปอีก
ก็คือมอสพี่แซคแล้วก็ตัวเอง
ละครเนี่ยนะชื่อเรื่องว่าอ้ายคอยฮักเจ้า
เออเรื่องราวเกิดที่จังหวัดอุดรธานีคุณผู้ชม
ตัวละครในเรื่องแน่นอนเกิดที่อุดรต้องว่าวภาษาอีสานนะฮะ
สำเนียงต้องแบบอุดรธานีแบบออริจินัล
พี่มอสกับพี่แซคเนี่ยเขาจะช่วยติวให้น้องกระทิงออกเสียงแบบว่า
คือให้มันเหมือนเป๊ะเหมือนเปี๊ยบเลย
แต่มีเรื่องนี้ที่พี่แซคเขาแบบแพรวเป็นพิเศษเลย
คือเรื่องอะไรรู้ไหมการจีบหญิง
ถึงกับแจกมุกจีบหญิงให้น้องกระทิงแบบไม่มีกั๊กเลย
น้องเอาไปเลือกใช้ได้เลยเอาในละครให้เต็มที่
เดี๋ยวไปฟังน้องชายเมาส์พี่ชายกันบ้างดีกว่านะคะว่า

พี่แซคก็จะเฮ้ย พี่ทิ้งต้องพูดอย่างนี้
ผมว่าพี่แท็กเดี๋ยวผมจะพูดคำนี้ทำยังไง

หามุกไปจีบหญิงนะครับในเรื่องก็คืออุ้ม

ถ้าผมจะอย่างนี้ทำยังไงทำยังไงพูดยังไง
แปลว่าอะไรอะไรอย่างนี้เขาก็จะสอนพูดพูดอะไรอย่างนี้
มุกจีบผู้หญิงมุกแบบ มุกฮามุกทะลึ่งเนี่ย มีหมด

แต่ฮาในตอนถ่ายเนี่ยฮามาก อืม

หล่อมากนะคะ

คือต้องบอกว่าน้องกระทิงเป็นคนเหนือ
อาจจะเป็นแบบพี่แซคเนี่ยเขาสอนแล้วก็ติว
แล้วจริงเล่าให้ฟังกระทิงเนี่ยชื่อเป็นแบบว่าดุดันใช่ไหม
ที่มาที่ไปดิฉันเคยสัมภาษณ์น้องกระทิงนะคะว่าทำไมต้องชื่อกระทิง
เพราะว่าคุณแม่เขาคือด้วยความที่เขาหน้าเด็กแล้วคุณแม่บอกว่ากลัวลูกชาย

ใช่จะเป็นแบบสาวสองอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยตั้งชื่อลูกนะคะว่าเป็นกระทิง

เนี่ยแม่น่าจะตั้งชื่อใหม่นะ
ว่าเป็นแบบว่า เป็นเรื่องความเชื่อแหละ

คุณผู้ชมดูคนหล่อกันไปแล้ว